เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่แขกจากจังหวัดชัยภูมินะครับว่าจะสามารถพิชิต
โจทย์คำถามสี่ข้อได้หรือไม่จะคว้าทุนไปต่อลมหายใจไปสร้างอาชีพได้สำเร็จหรือไม่เอาใจช่วยกันนะครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ชีวิตวันนี้นะครับต้องร่วมแรงร่วมใจกัน

ถ้ามั่นใจแล้วไม่พลาดเลย
มีโอกาสคว้าเงินล้านกลับบ้าน

ตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ห้าสิบห้าสิบครับผม

อยู่ที่น้องเบียร์น้องดีมครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่แขกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
วันนี้ได้มายืนตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ

จะคว้าเงินล้านกลับบ้านเลยครับ
แขกเดี๋ยวผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องนะครับ

แล้วเก็บอีกสี่เรื่องนี้ไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวเรา

สิทธิ์ที่จะคว้าเงินล้านกลับบ้านในวันนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
จังหวัดชายภูมิ
ที่สองตะกร่อ เรื่องที่

เลือกเรื่องที่ห้าจินตราสุขภัทรครับ เอาจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยเราก็คิดว่าเมียเขาต้องชอบพี่จินตราพี่แหม่ม
เป็นพี่แขกนะ เรื่องแรกที่เลือกคือเรื่องจินตลาสุขพัฒน์ครับ ครับ

ผมชอบจินตราสุขภัทรตั้งแต่ที่ผมยังเป็นหนุ่มเล็กๆอยู่ครับ

แล้วเคยดูพี่แหม่มเล่นคู่กับพี่หนุ่มไหม?
เคยแต่จำไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามเลยครับ
แต่ที่ชอบก็คือชอบจินตราสุขภัทรนี่ครับ
ก็จะถามเกี่ยวกับพี่แหม่มแล้วก็พี่หนุ่มนี่แหละ
สมาธิดีนะพี่แขกนะ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
ผลงานภาพยนตร์เรื่องใดที่จินตลาและสันติสุขไม่ได้แสดงคู่กัน
ตัวเลือกที่หนึ่งวงศาคณาญาติ
ตัวเลือกที่สองสะพานรักสารสิน
ตัวเลือกที่สามคนทรงเจ้า
ตัวเลือกที่สี่ไอ้คุณผี
ตัวเลือกที่สี่ไอ้คุณผีครับ
ตัวเลือกที่สี่ไอ้คุณผีครับ
ตัวเลือกทุกตัวเลือกผมเคยดูทุกเรื่องครับ
ที่ผมตัดสินใจเลือกให้คุณผี

ไม่น่าจะแสดงคู่กับสันติสุขพรหมศิริครับ
แขกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ออยขึ้นมาตอบครับ

คือเรื่องจังหวัดชายภูมิ

และเรื่องสังคมศึกษาปสี่

ทำไมเลือกบ้านของเราให้พี่ออยครับ
เพราะออยอยู่บ้านตลอดครับ
น่าจะรู้จักเรื่องนี้ดีครับ
ขอเชิญพี่ออยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้กำลังใจกันบ่อยไหมครับพี่ออย

ออยครับบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบห้าปีจ้ะ
รักบ้านหลังนี้มากแค่ไหนครับ

เพราะอะไรถึงรักและผูกพันกับบ้านหลังนี้
เพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงของแฟนแล้วก็ครอบครัวจ้ะ
ปกติบ้านนี้ดูทีวีกันบ้างไหมครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ดูทำงาน
ถักผ้ากลางคืนก็ไม่มีโอกาสได้ดู

แขกกับพี่ออยเนี่ยจะมีผ้าอยู่ผืนหนึ่ง
ที่ใช้คลุมทีวีไว้เวลาที่ไม่ได้ดู

เคยสังเกตบ้างไหมว่าในผ้าผืนนี้มีรูปอะไรบ้าง

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชนิดใดไม่ได้อยู่ในลายผ้าคลุมทีวีผืนนี้

ผ้าคลุมผืนนี้ซื้อเองกับมือเลย ประมาณสิบห้าปี
แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ามีตัวอะไรอยู่ในนั้น
ก็จะคร่าวๆแค่ว่า

ผีเสื้ออย่างนี้เห็นสองชนิดอยู่

ขอเชิญน้องเบียร์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีตะกร้าแต่ตอนนี้ต้องมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนเนอะ

มาน้องดีมมาเป็นผู้ช่วยครับ

ถ้าเด้งออกมาจากตะกร้าเราจะไม่นับลูกตะกร่อ

เตะตะกร่อให้ลงตะกร้าจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาทีครับ

เพราะผมเคยฝึกเตะมาอยู่ครับ

ผมต้องเตะให้ตรงกับน้องมากที่สุดครับ

สามารถพิชิตโจทย์ข้อนี้ได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณน้องดีมผู้ช่วยมากครับ สามข้อผ่านไปแล้วขอให้โชคดีนะครับน้องเบียร์ ครับ
เบียร์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องดีมขึ้นมาตอบครับ ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง จังหวัดชัยภูมิ สังคมศึกษาป สี่ น้องดีมครับ สังคมศึกษาป สี่ ครับ ขอเชิญน้องดีมมาต่อชีวิตเป็นคน
ไปครับ พี่เขาเลือกสังคมศึกษาป สี่ ให้ดีมเรียนชั้นไหน ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดลูก เรียนเรื่องประวัติศาสตร์ยังลูกประวัติศาสตร์ไทย ป สี่ครับ สังคมครับ
ยุธยาเรียนยัง รู้จักกษัตริย์ไทยคนไหนบ้าง เรียนแล้วครับ จำชื่อไม่ได้ครับ เอาละสิต้องนึกให้ออกนะลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ใครคือผู้ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ตัวเลือกที่หนึ่งพ่อขุนบางกลางหาวตัวเลือกที่